คุณผู้ชมค่ะมาตามข่าวเศร้ากันหน่อยนะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนักแสดงอาวุโสค่ะ
เขียดนภาพรหงษกุลจากไปอย่างสงบ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งค่ะ

เขียดเข้ารับการผ่าตัดเอาเนื้องอกที่บริเวณหน้าท้องออก
ซึ่งป้าเขียดเองป่วยเป็นมะเร็งมดลูกค่ะ
อาการโดยรวมหลังจากแพทย์ผ่าตัดแล้วค่อนข้างดีนะคะ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบันเทิงไทยรัฐเราก็ได้มีโอกาส

แต่ว่าก็ยังต้องพักฟื้นเพราะว่ามีริ่มเลือดอุดตันอยู่
ซึ่งแพทย์เองก็ให้กลับมารักษาตัวที่บ้านที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ส่วนครอบครัวของป้าเขียดก็คอยดูอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ

คุณสมคิดหงษกุลลูกชายคนเดียวของป้าเขียดนะครับ
บอกว่าคุณแม่จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงเช้า
ตอนเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที
ด้วยสาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีพิธีรดน้ำศพ
ในเวลา สิบหก นาฬิกาที่วัดสุทธิธรรม
หรือว่าวัดคลองรังจังหวัดปราจีนบุรี
และจะมีการสวดพระอภิษฐรรมเป็นเวลาห้าคืน
ก่อนจะชาปนกิจในวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวป้าเขียดด้วยนะคะ
เขียดก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถ

มีหลากหลายผลงานที่ผ่านหูผ่านตาเรามา
ส่วนใหญ่จะรับบทเป็นคนสนิทของ ตัวเอกนางเอก นางเอก
แม่นมอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ในความทรงจำเสมอนะคะ

ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ